นะครับเปิดใจครับยอมรับว่าตกใจ
หลังถูกโยงภาพบิ๊กโจ๊กมินนี่นะครับ
เคลียร์ปมร้อนยันหากินสุจริตนั่นเองนะฮะ
หลังจากที่มีภาพร่วมเฟรมกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็
มาดามกุ๊บกิ๊บนะครับภรรยาของบิ๊กโจ๊กแล้วก็

หนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์

ได้ทราบแล้วก็ได้เห็นกันแล้วจนถูกโยงชื่อไป

ล่าสุดพี่เอสุภาชัยเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าว
ว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
จนเลขามาบอกว่าพี่เอ
มีข่าวของพี่นะตัวเองก็เลย

พี่เอเนี่ยเรียนมรังสิตเป็นเพื่อนกับ
ภรรยาบิ๊กโจ๊กตั้งแต่เด็กนะครับคือมาดามกุ๊บกิ๊บเนี่ย
เป็นรุ่นน้องพี่เอเราก็เป็นคนใต้เหมือนกัน มารู้จักกันเนี่ยก็มีความรักให้กันนะครับแต่ไม่เคยมีเรื่องธุรกิจเลย ตอนคุณพ่อของน้องกุ๊บกิ๊บเสียเนี่ยพี่เอก็ลงไปที่สงขลาครับไปช่วยงานทุกอย่าง เอาน้องๆดาราในสังกัดที่สนิทสนมเนี่ยนะครับอยู่แหละที่อยู่แบบสนิทสนมอยู่แล้วเนี่ยไปด้วยไปช่วยงาน อีกหนึ่งปีต่อมาคุณพ่อ
กิ๊บเสียนะครับพี่เอก็ไปช่วยที่งานครับหลังเสร็จงานทางกุ๊บกิ๊บก็โทรบอกว่าอยากเลี้ยงขอบคุณที่พี่เอดูแลแล้วก็ช่วยงานพี่เอเนี่ยก็เลยไปที่งานครับก็สนุกสนานใครขอถ่ายรูปก็ให้ถ่ายหมดครับก็ไม่รู้ว่าถ่ายกับใครบ้างยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับมินนี่นะครับเพราะว่าตนเนี่ยทำงานทุกวันด้วยวิธีสุจริตนั่นเองส่วนพี่บิ๊กโจ๊กก็น่ารักครับกับพวกเราเนี่ยหลังมีเรื่องเกิดขึ้นก็ได้คุยกันนิดๆหน่อยครับเราเข้าใจจิตใจของทุกคนนะครับ

แล้วก็บิ๊กโจ๊กเป็นครูสอนเทนนิส จนวันหนึ่งบ้านกุ๊บกิ๊บนี่คือรวยมากทำอสังหาริมทรัพย์ทำบริษัทเดินรถท่ารถของ ที่สงขลา ก็ควรจะเป็นพันล้านจนในที่สุดแล้วเนี่ยวันหนึ่งเขาบอกบิ๊กโจ๊กก็ย้ายไปอยู่ที่แฟลตตำรวจ เชื่อไหมเขาบอกกรุ๊ปเนี่ยก็ออกจากบ้านมาเพราะตอนนั้นพ่อแม่ก็แบบว่าไม่อยาก ใช่ ที่สงขลา ครับผม อ่า
คนบอกว่านางเปิดเว็บพนันไง นางก็ตกใจนางทำยังไงดี โอ้โห
แล้วทำยังไงดีกับพี่เอไม่ได้ทำค่ะบอกอ๋อเอ เอคิดไปไกลแล้วกินเควิทหน่อยก็ได้เนาะ เอาแล้วอะ
นางนอนไม่หลับมา ใช่โรคบาดโรคบาดเนี่ย

นางเป็นคนที่ตกใจง่ายไง

ก็มีรูปไงนึกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วเรียบร้อย
แหม

เดี๋ยวก่อน

เวลา